หลายท่านถามว่าถ้ำนาคาเปิดหรือยัง
นี่ก็เป็นการเรียกร้องของคนในพื้นที่เหมือนกัน
อยากให้ท่านรัฐมนตรีสั่งการให้หน่อย
อยากให้เปิดให้ทันวันออกพรรษาวันพรุ่งนี้นะฮะ
คือเขาบอกเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย

เดี๋ยวพาไปดูประเพณีที่สืบทอดกันมายาว
ที่หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่ได้เนี่ยคือก็จะอธิษฐานอะไรก็จะประสบความสำเร็จ
แล้วเนี่ยเป็นบรรยากาศค่ะคุณผู้ชม
ซึ่งปีนี้คนก็มาร่วมงานเยอะเหมือนเดิม

เชิญหลวงพ่อโตจำลองลงเรือแล้วก็แห่ไปตามลำคลองสำโรง
ที่บางพลีสมุทรปราการเนี่ยแหละค่ะใครที่บ้านอยู่ริมฝั่งคลองเนี่ยจะมารอนะ
รวมถึงคนที่อยากมาร่วมพิธีก็จะได้สักการะบูชา
โดยการโยนดอกบัวลงไปในเรือแบบที่คุณผู้ชมเห็น
แล้วชาวบ้านเขาก็อธิษฐานกันไงตอนที่โยนดอกบัวลงไปในเรือ
องค์หลวงพ่อโตประดิษฐานอยู่เนี่ยเพราะถ้าเกิดว่าโยนไปได้
เขาก็เชื่อว่าสิ่งที่อธิษฐานจะสำริดผล
สำหรับหลวงพ่อโตเนี่ยนะคะเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยปางสะดุ้งมาร
ศิลปะตั้งแต่สมัยสุโขทัยค่ะขนาดหน้าตักเนี่ยกว้างสามศอกหนึ่งคืบ
แล้วตามตำนานเนี่ยเขาบอกว่าสองร้อยกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย
หลวงพ่อโตลอยน้ำมาจากทางเหนือ
พร้อมกับหลวงพ่อพุทธโสธรแล้วก็หลวงพ่อบ้านแหลม
หลวงพ่อโตลอยเข้ามาตามลำคลองสำโรง
ชาวบ้านก็มีการอัญเชิญขึ้นประดิษฐาน
เป็นที่เคารพบูชาของชาวสมุทรปราการ

ใช่ค่ะ ไปต่อกันที่ถ้ำนาคาไหมฮะ
ที่ถ้ำนาคาก่อนหน้านี้ก็เป็นข่าวเป็นคราวมา ใช่ครับ
เรื่องของการที่คนมือบอลไปขีดไปเขียน
แล้วก็ปิดให้บริการถ้ำนาคาที่บึงกาลเนี่ยนะคะ
ทีนี้มีผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวเขารวมตัวกัน
แล้วก็อยากส่งเสียงไปถึงทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อยากให้เปิดได้ไหมให้ทันวันพรุ่งนี้สองตุลาคม
ขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดวันออกพรรษาเนี่ยค่ะ
เพราะว่าจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวที่ถ้ำนาคา

เพราะว่าจะมาชมเรื่องของประเพณีบุญบ้างไฟบ้างไฟพญานาค
และแต่ละคนก็จะมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ถ้ำนาคาแห่งนี้
แล้วก็ถามว่าเขามีการซ่อมแซมหรือยัง
คณะกรรมการเขาบอกซ่อมแซมไอ้พวกรอยขีดเขียนบนหินทรายเรียบร้อยแล้วนะ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้หลังจากนี้เขาก็ต้องมีการวางมาตรการไง
ป้องกันยังไงไม่ให้คนไปขีดเขียน
เขาบอกไอ้พวกนี้ที่เห็น
จัดการเรียบร้อยแล้วนะฮะทำให้เป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว
มีการวางมาตรการไว้แล้วในการป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวทำแบบนี้อีก
ดังนั้นนะฮะขอให้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์เนี่ย
ช่วยผ่อนผันแล้วก็เปิดถ้ำนาคาได้ไหม
แต่ทีนี้คุณทางกรมอุทยาน

ว่าจะเปิดพรุ่งนี้ได้ไหมจะเปิดเมื่อไหร่
แล้วตัวแทนพ่อค้าแม่ค้าที่ตลาดวิมารทิพย
ก็บอกว่าพอปิดถ้ำนาคาไปนะโอ้ยฉันเนี่ยเดือดร้อนเหลือเกิน
เพราะว่าร้านที่อยู่ตรงนั้นยี่สิบกว่าร้านปิดหมดเลย
รายได้วันหนึ่งที่เคยขายของได้กำไร

บางวันนะถ้าเกิดนักท่องเที่ยวมาเยอะนี่เขาขายได้เป็นพัน

ทีนี้ล่าสุดทางด้านรัฐมนตรีเจ้ากระทรวง
ทางในวราวุฒิศิลปะอาชา
ก็เตรียมแล้วที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบถ้ำนาคา
จะไปวันมรืนค่ะคุณผู้ชมสามตุลาคม
จะไปดูซิว่าตอนนี้เหมาะสมหรือยังพร้อมหรือยัง
ที่จะเปิดถ้ำนาคาให้กับนักท่องเที่ยวได้มาเที่ยว
ดังนั้นถ้าข้อเรียกร้องให้เปิดวันพรุ่งนี้

ก็อาจจะไม่ทันถ้าท่านรัฐมนตรีลงพื้นที่วันที่สาม
แต่เขาก็จะไปดูจุดอื่นด้วย
ชมหินสามวานแหล่งท่องเที่ยวอันซีน
แห่งหนึ่งในเขตอำเภอเมืองบึงกาลด้วยนะฮะ